แรกมาดูกันก่อนเลยเป็นคลิปที่ชาวเน็ตเขาแชร์กัน
ในโลกโซเชียลแล้วก็วิจารณ์กันยับเลยนะคะ
เป็นคลิปลักษณะผู้ชายคือหัวโล้นแต่งกายคล้ายกับพระ

ไปช่วยตัวเองบนรถเมย์สายสองแปดสายยี่สิบแปดค่ะคุณผู้ชมค่ะ

โดยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสำนักพุทธก็ดีตำรวจก็ดี
เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ตาไม่ฝาดนะคะคุณทัศนัย ตาม ภาพ ค่ะคุณผู้ชมคะ ไม่รู้ว่าพระจริงพระจอพระปลอมก็จีวรเลยแหละครับ ผ้าเหลือง นี่แหละครับ อืม
แต่ที่แน่ลักษณะการแต่งกาย

คือก็ห่มผ้าเหลืองอยู่ยังไงก็สมณเพศ
คือถ้าเห็นด้วยตาอย่างนี้ก็คือพระแหละ

เขานำคลิปมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ในบัตรดนคนก็แชร์กันเพียบเลยนะคะ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์แน่นอนว่า
ลักษณะคือต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาตรวจสอบใช้ว่าคนหรือใช้ว่ารูปดี
เพราะเราไม่รู้ว่าคนนี้เนี่ยพระรูปนี้เนี่ยใช่พระจริงหรือเปล่า

พอไปตรวจสอบเนี่ยนะคะ ภาพเนี่ยชัดเจนเลย
เป็นชายสูงวัยอายุสักประมาณห้าสิบปี
นั่งอยู่บนรถโดยสารประจำทางรถเมษายยี่สิบแปด
ซึ่งวิ่งระหว่างสถานีจตุจักรไปถึงตลิ่งชัน
เขาบอกว่าชายคนนั้นเนี่ยที่คาดว่าจะเป็นพระปลอม
พยายามส่งสายตาให้กับผู้หญิงที่อยู่ฝั่งตรงข้าม

กจีวอนขึ้นมาตามภาพแล้วก็ช่วยตัวเองครับ

ที่มันน่าอายกว่านั้นเนี่ยคุณทัศนัยเห็นไหม

คือฉันไม่แคร์ใครประมาณนั้นเนี่ยนะคะ

อย่าโวยวายให้ทำมือแบบเรียกเข้าไปนะฮะเวลา

ก็ชายคนนี้จะเอาจีวอนปิดเอาไว้

ไม่ได้แคร์สายตาใครก็ทำต่อนี่แหละฮะ

ชาวเน็ตก็พยายามที่จะส่งเสียงดัง
เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบ
และถ้าเกิดว่าพระรูปนี้เป็นพระจริง
สำนักงานพระพุทธศาสนา